คุณผู้ชมยังต่อกันที่เรื่องของขโมยขโจร

เหตุการณ์แรกเป็นคุณลุงคนนี้ทำตัวเป็นโจร
ขโมยของซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีก
ชาวบ้านซุ่มอย่างนี้บอกว่าเดี๋ยวจะจับให้ได้
แต่ปรากฏว่าจับได้หรือไม่เดี๋ยวดูกัน
แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับปรายศนีย์จับโจรซะเองเลย
เพราะไปเห็นโจรคาตาเลยนะครับ
ดูเรื่องของคุณลุงที่ไปขโมยของซ้ำแล้วซ้ำอีกกันก่อนนะครับ

โอ้โหภาพหลุดจอไปซะก่อนนะฮะตามทันกันหรือเปล่า
คือสรุปจับได้ไหมแต่ที่แน่ผู้เสียหายเขาเห็นแล้วล่ะ

คือชาวบ้านเขานี่แล้วคุณซุ่ม
ซุ่มอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเขารอจังหวะจะจับนี่แหละครับ
แต่ว่ารายงานข่าวออกมาบอกว่าชาวบ้านวิ่งไล่กวดไม่ทัน
จับไม่ได้แต่ลุงคนนี้ก่อเหตุหลายครั้ง
คือไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยหลายรอบแล้วนะ
ใช่นะครับลุงแกจะถอดเสื้อแล้วเอาเสื้อมาคลุมหัวนะคุณนะ
เดินไปเดินมาอยู่หน้าร้านขายของชำ
ตรงหน้าร้านมันก็ไม่ใช่มืดนะคุณ
สว่างสวัยไฟเขาเปิดกันเกือบทุกร้าน
ใช่ปรากฏลุงเนี่ยคงเห็นอะไรบางอย่างหยิบได้ก็หยิบไป
ก็นี่ไงคือหน้าร้านเขาก็จะมีผ้าคลุม
พวกเอาแบบเอาผ้ามาคุมเอาไว้ตอนปิดร้านถูกไหม
ใช่ฮะนี่ลุงมามุดอะไรอยู่ตรงนั้นแหละฮะ
จังหวะนี้แหละฮะกำลังจะเดินเอาของออกไปแล้ว
นี่ครับคนที่มาดักซุ่มนะโอ้โหไล่หวดไล่ฟาดเลยนะฮะ
บอกว่าลุงคนนี้ได้เข้ามาขโมยของชาวบ้านหลายครั้งแล้วครับ

มีชาวบ้านมาดักรอถือไม้วิ่งไล่ตามไปแต่ไม่ทันครับ
ก่อนหน้านี้ลุงได้เข้ามาขโมยทั้งหลอดไฟคุณ

เจ้าหน้าที่ตำรวจยังตามจับไม่ได้เลย

ก็เลยต้องฝากตำรวจด้วยในการตามเรื่องนี้นะครับ

บุรุษปรายศนีย์กำลังขับรถไปส่งจดหมายตามบ้านเรือนประชาชนต่าง
ไปปะเข้ากับผู้ชายคนนี้คุณ
ผู้ชายคนนี้ปีนเข้าบ้านของคนอื่น
แล้วบุรุษปรายศนีย์เขามาส่งปรายศนีย์แถวนี้บ่อยผมเข้าไปแล้วรอบนึงนะผม
เขารู้เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ของตาผู้ชายคนนี้
คือเขารู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนแก่กับคนป่วยถูกไหม
คุณลุงแค่อยู่อาศัยในบ้านแล้วคุณลุงก็เป็นคนป่วยด้วย
ไอ้เจ้าคนที่เข้าไปในรั้วบ้านเขาเนี่ยเป็นหัวขโมยแน่นอน
ปรายศนีย์เขาก็เลยถือไม้ และเข้าไปขู่คุมตัวผู้ชายคนนี้
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจไปด้วย
โดยบุรุษปรายศนีย์คนนี้นะก็บอกคุณเข้าไปทำอะไร

คนนี้บอกผมขอโอกาสนะผมขอโอกาส
บุรุษปรายศนีย์บอกให้โอกาสได้ยังไง
ในเมื่อคุณเป็นขโมยและท้ายที่สุดตำรวจมา
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
กับบ้านนี้วะ มาปีนบ้านเขากี่ครั้งแล้วเนี่ย ผม กี่ครั้งแล้ว ครั้งแรกใช่เหรอ
แล้วพี่จะรู้ทางรู้ที่เก็บของเขาเหรออยู่ตรงไหน
มันจะอยู่ตรงนี้ได้ไง มันไม่แบบอย่างนี้เลย โอ้พี่เข้าไปถึงบ้านเขาเลยนะ มันไม่ใช่แล้ว ไม่ไม่เข้าไปในบ้านครับ มันจะไม่เข้าได้ว่าไงคุณ
มาในรั้วบ้านเขาเนี่ย ผมนึกว่าไม่เคยอยู่ด้วย มันไม่มีใครอยู่ได้ไง
ก็มีก็มีเจ้าของบ้านอะ พี่ให้โอกาสอีกครั้งนะ โอ้ผมให้โอกาสไม่ได้หรอกผมผมก็ส่งจดหมาย
มีคุณลุงอยู่ลุงเขาป่วย

นี่แหละฮะถูกจับได้ซึ่งหน้า
เจียมเจียมเลยคุณนอบน้อมเลยนะฮะ
ดูสิมือกุมอยู่ข้างหน้ามือประสานกันคอตกเลยค่ะ
ขอโอกาสแต่สุดท้ายไม่ได้โอกาส
เพราะว่าตำรวจมาถึงก็ต้องจับกลุ่มตัวแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะ
บุรุษปรายศนีย์คนหนึ่งกำลังขี่รถส่งจดหมาย
ภายในซอยผลโยธิน สามสิบสี่ ย่านจตุจักรกรุงเทพ

ปีนเข้าบ้านที่เป็นลักษณะบ้านรกร้างนะคุณนะ
แต่บุรุษปรายศนีย์เขาจำได้บ้านนี้แม้จะรก
แต่ว่าเป็นบ้านคนอาศัยในบ้านมีแต่คนแก่คนสูงอายุ

บุรุษปรายศนีย์มั่นใจว่าเป็นหัวขโมยแน่นอน

แล้วก็หัวขโมยก็ยกมือไหว้ท่วมหัว
ขอให้เห็นใจขอให้ปล่อยตัวไป
แต่บุรุษปรายศนีย์บอกว่าปล่อยไม่ได้
แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เจ้าของบ้านก็ตามนะฮะ
แต่เห็นหัวขโมยแบบนี้ก็ต้องให้ตำรวจมาจับ
ท้ายที่สุดตำรวจสนพหนโยธินมาถึง
แล้วผู้ชายคนนี้โดนอะไรนี่ครับ

ม็อบนะฮะขอค้นตัวหน่อยค้นตัวหน่อยนะครับ
แล้วตำรวจก็ค้นกระเป๋าของหัวขโมยพบภายในกระเป๋านะคุณ
มีมอเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
มันเป็นกระเป๋าใหญ่นะที่เขาเอาหอบออกมาเนี่ย
กระเป๋าที่ไปโยนซุกซ่อนไว้ด้วยนะฮะ
มีกาต้มน้ำมีสายไฟจำนวนมาก
คาดว่าไปลักสายไฟมาจากหลายที่แล้ว
ตำรวจนำของกลางทั้งหมดแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขึ้นรถกระบะสายตรวจไปสอบสวนต่อที่โรงพักดำเนินคดี
ในข้อหาบุกรุกและลักทรัพย์ในเคหสถานด้วยนะฮะ
ต้องขอขอบคุณพี่ปรายศนีย์ด้วยนะครับ
ที่เป็นหูเป็นตาให้กับประชาชนให้กับชาวบ้านเขาด้วยนะครับ
จนกระทั่งจับโจรได้ในที่สุดนะฮะ